คุณผู้ชมพามาดูเรื่องราวคนดีที่ทำความดีบนท้องถนนกันบ้าง
คือกระทรวงวัฒนธรรมเขาจัดงานในการมอบรางวัลให้คนดีบนท้องถนนเลยนะครับ
จะมีใครบ้างและเหตุใดถึงได้รับรางวัลจากความดีนะฮะ
หอประชุมเล็กศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยนะครับ
นายวีระโรธพัฒนรัฐรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเป็นประธาน
ในงานมอบโล่ยกย่องเชิดชูเกียรติเจ็ดวันเจ็ดความดีคนดีบนท้องถนนครับ
และการสัมมนาบระดมความเห็นเรื่องการส่งเสริมวินัยจราจร
และน้ำใจไมตรีบนท้องถนนนั่นเองครับ
สำหรับผู้ที่ทำความดีและได้รับการคัดเลือก
รับรางวัล เจ็ด เหตุการณ์ประกอบด้วย
คุณวิทิศด้วงจุมพลเป็นแท็กซี่พลเมืองดี
กระเป๋าผู้โดยสารบรรจุทองน้ำหนักถึงสองกิโลกรัม

รวมมูลค่าทั้งทองและเงินประมาณ สองล้านแปดแสนห้าหมื่น บาท

จนถึงมือเจ้าของนี่เป็นผู้ที่ถูกยกย่องว่าเป็นคนดีนะครับ
ท่านที่สองคุณประวิทย์ปั้นทองพลเมืองดี

ท่านที่สามคุณภัยบูลขำมาก
แล้วก็ท่านที่สี่คุณทวีศักดิ์อุ่นสกุลสุข

พลเมืองดีช่วยชีวิตคนกระโดดน้ำจะฆ่าตัวตาย
ที่ท่าเรือวัดคลองเตยนอกนะครับ
อีกท่านหนึ่งคือนางสาวเข็มจีราแซ่แต้
แล้วก็นางสาวยุวธิดาวงศรีพลเมืองดี
เก็บกระเป๋าชาวไต้หวันและส่งคืนเจ้าของครับ

แล้วก็นายวรชัยดีสูงเนินนะครับ
เป็นพลเมืองดีช่วยชายที่เป็นลมหมดสติ
ขณะที่วิ่งออกกำลังกาย
ยังมีนายจีรับประทีบเพชรจุ้ยพลเมืองดี

เหตุรถบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์เสียหลักพลิกตะแคง

นี่คือ เจ็ด วัน เจ็ด ความดี เจ็ด เหตุการณ์บนท้องถนนนั่นเองนะครับ
เจ็ดวันเจ็ดความดีเนี่ยก็เป็น เรื่องของการส่งเสริมให้คนไทยเนี่ย
นอกจากจะมีในเรื่องของการมีน้ำใจไมตีจิตสาธารณะ
เพราะฉะนั้นการทำความดีที่เรามอบให้เนี่ย
ก็เป็นเหมือนเป็นต้นแบบของการทำความดี
นี่ครับรางวัลดังกล่าวนี้เกิดจากความร่วมมือ
ระหว่างกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมนะครับ
ร่วมกับสถานีวิทยุจสร้อย
โดยมุ่งหวังเชิดชูเกียรติบุคคลที่เสียสละ

และเป็นกำลังใจในการทำความดีต่อไปนะครับ
แล้วก็ส่งต่อความมีน้ำใจไมตรี
สร้างจิตสำนึกการทำความดีให้กับ
คนบนท้องถนนแล้วก็คนในสังคมด้วยนะครับ
ประเทศไทยของเราโอ้จะได้ชื่นใจ

แล้วก็ท่านเองเป็นตัวอย่างที่สำคัญ
ให้กับคนอื่นด้วยเป็นความภาคภูมิใจนะครับ